จากเรื่องฟุตบอลนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของฝนตกที่ฉะเชิงเทรา
เพราะว่าฝนตกถนนแล้วก็มีน้ำแบบลื่นเป็นเหตุนะคะ
ทำให้รถกระบะตู้ทึบคันนี้ขับมาทางตรงอยู่ดีๆแต่แล้วจู่ๆเสียหลักถลายไปพุ่งชนกับรถอีกคัน

นี่ค่ะพี่ก๊อฟดูสิคะโอ้โหมอเตอร์ไซค์คือแบบคนขี่มอเตอร์ไซค์อะ
เขาตัวแบบลอยกระเด็นออกจากนี่นี่นี่แล้วแบบสะบัดอะ รถตีลังกาเลยอะ
ใช่ค่ะคือรถกระบะตู้ทึบขนของคันนี้เหมือนขับมาเลนขวา
เสร็จแล้วจู่ๆถนนลื่นแล้วช่วงท้ายรถมันสะบัดไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่เลนซ้าย
จนกระทั่งร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหกระเด็นออกจากรถนะคะ
และเคราะห์ดีมากๆเลยนะที่กระบะตู้ทึบคันนี้ไม่เหยียบคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้ำอีก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็น
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ คุณผู้ชมคะจุดนี้เนี่ย
อยู่ช่วงถนนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราถนนสุวินทวงศ์ค่ะ
ช่วงก่อนขึ้นสะพานคลองเจ้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซาค่ะ
เข้ากรุงเทพรถกระบะตู้ทึบคันนี้แหละค่ะ
โอ้โหช่วงท้ายนี่ก็สะบัดเกิดจากการเสียหลัก
เนื่องจากถนนลื่นฝนตกหนักนะคะส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่บาดเจ็บเลย
เพราะดีไม่เสียชีวิตนะคะเขาบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณต้นขาค่ะ
ทราบชื่อคือนางสาวสุภาพรอ่อนเจริญวัยสี่สิบสองปีนะคะ
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บริเวณจุดนั้นซึ่งตัวนางสาวสุภาพรคนเจ็บ
เนี่ยเขาก็มีบาดแผลตามลำตัวแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นนะก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีเลยค่ะ
แต่แล้วจู่ปรากฏว่าโอ้โหนี่แหละก็โดนสะบัดชนแบบนี้
ซึ่งจุดนี้ชาวบ้านก็บอกด้วยว่ามักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเมื่อไหร่จะมาซ่อมแซมถนน
สักทีเหมือนกับถนนไม่ค่อยดีขับรถมาก็เสียหลักง่าย
ขณะที่คนขับรถยนต์ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะคุณผู้ชม
ห้าปีนี่เขายืนรอให้การอยู่

บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมขับรถมาทางตรงแต่แล้วจู่ถนนมันลื่น
เพราะว่าฝนตกหนักนี่แหละน้ำมันเจิ่งนองเต็มถนนเลยอะ
ผมก็เลยไม่สามารถควบคุมรถไว้ได้จนกระทั่งเสียหลักดังกล่าวนี้
ฟังเสียงคนเจ็บเพิ่มเติมหน่อยค่ะ

ถ้าขี่ตรงมาเฉยพอตรงมาแล้ว
สักครั้งหนึ่งก็ได้ยินเสียงปึ้งแล้วก็กิ้งเลย

อืม
เมื่อไหร่เขาจะทำถนนสักที
คนเจ็บฝากบอกทำถนนสักที นะทำให้มันปลอดภัย ค่ะ